ช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะมีเรื่องของตลาดนัดที่น่าสนใจ

อีกหนึ่งตลาดนัดที่เราจะนำเสนอวันนี้เป็นตลาดนัดคลองพดุงกรุงเกษม
คลังของดีสี่ภาคจัดแสดงสินค้าโดยทางกรมศุลกากร

มีประชาชนไปเข้าคิวรอซื้อกันตั้งแต่เช้าทีเดียวค่ะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วค่ะ
ประชาชนจำนวนมากแห่กันเข้าไปเลือกจับจองจักรยานมือสอง
ภายในเต็นต์ของกรมศุลกากร
ในตลาดนัดคลองพดุงกรุงเกษมทันที
ที่เปิดทำการจำหน่ายในเวลา สิบ นาฬิกา
สองสามีภรรยาคู่นี้เป็นสองคนแรก
ที่ได้เข้าไปเลือกซื้อจักรยานมือสอง
วสันต์บอกว่าออกเดินทางมาจากย่านสะพานควาย
มาถึงที่นี่ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

หลังจากต้องผิดหวังมาไม่ทันในครั้งก่อน
เพราะรับวันละ สองร้อย คิว
พวกเขาใช้เวลาเลือกไม่ถึงสิบนาที
ก็ตัดสินใจซื้อรถจากญี่ปุ่นในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประกอบชิ้นส่วนจนสมบูรณ์

เพื่อจำกัดหนึ่งคนต่อหนึ่งคัน

เหมาะสมครับ ถูกเลย ถูกเลยล่ะ
ถือว่าเป็นราคาถูกเพราะว่าเขามีหม้อแปลงไฟ
และเป็นรถญี่ปุ่น เป็นรถนำเข้า
เพราะว่าถ้าของบ้านเราจักรยานมันยางมันจะเสียง่าย
ถ้าของต่างประเทศยางเขาจะทน

อืมเมื่อวานมันจะขลุกขลัก หน่อย เมื่อวานเราวันวุ่นวาย วัน

วสันและภรรยาจะนำจักรยานไปใช้ปั่นออกกำลังกายในระแวกบ้าน

สำหรับจักรยานมือสองที่กรมศุลกากร
นำมาจำหน่ายในตลาดคลองพดุงกรุงเกษม

ราคาคันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองหมื่น บาท
ด้านหลังของดิฉันนะคะ คือบรรยากาศที่ประชาชนค่ะ
เดินทางมาเลือกซื้อจักรยานมือสองที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ที่บริเวณตลาดคลองพดุงกรุงเกษม
ที่จัดขึ้นโดยกรมศุลกากรค่ะ

แต่ว่าประชาชนยังคงเดินทางมาอย่างคึกคัก
เพื่อมาเลือกซื้อจักรยานแบบนี้แหละค่ะ

ทางกรมศุลกากรจะเปิดให้ประชาชนเดินทางเข้ามาเลือกครั้งละ สิบ คนนะคะ
โดยมีเวลา ยี่สิบ นาทีในการตัดสินใจค่ะ

ก็สามารถนำไปแล้วก็จ่ายเงินตรงบริเวณนู้นได้เลยค่ะ

กรมศุลกากรได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
จัดหามาให้ประชาชนซื้อในราคาถูกและคุณภาพดี
ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งเป้าหมายจำหน่ายตลอด เจ็ด วันรวม สี่ร้อย คัน
ล่าสุดเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย คันตลอด เจ็ด วัน
เนื่องจากได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก
ส่วนจักรยานคันละ สี่ร้อย บาทจำหน่ายหมดแล้ว
บางส่วนเดินทางมารับมอบในเช้านี้
ความมั่นใจก็คือว่าเป็นรถมือสองที่นำเข้ามา
สภาพเนี่ยตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วราคาอย่างนี้นะครับ
บาทเนี่ยที่คนมาซื้อส่วนใหญ่เป็นรถที่มีคุณภาพ
คือพูดง่ายว่าวันนี้คิวมาทุกคิวนะครับ
ลูกค้ามาทุกคนไม่มีไม่ซื้อ
จัดแสดงสินค้าโดยกรมศุลกากร
จำหน่ายไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้
หลังจากนั้นจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
พื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นทีมคลังของขวัญวันปีใหม่
จำหน่ายและบริการห่อของขวัญให้ฟรี
เพื่อมอบรอยยิ้มให้กับคนไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
มาสิวรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน